มีราชาจิตภัทรประเภท
ไม่เห็นมีพรรคไหนกล้าที่จะทำกฎหมายเป็นกฎหมายเลย
ผมถามครับว่าประชาชนต้องการนายกแบบไหนล่ะ อ้าวก็

การขีดเส้นใต้เมืองไทยวันอาทิตย์นี้